คุณผู้ชมถึงแม้ตัวเลขของผู้ติดโควิดสิบเก้าจะเป็นศูนย์เมื่อวาน
วันนี้เป็นหนึ่งคนหนึ่งรายแต่
อย่างที่บอกว่ามันมีคนที่ติดแต่อาการไม่ออก
อันนี้น่ากลัวมากน่ากลัวมากแล้วไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะแล้วคนที่เจอวันนี้คือคนที่ไม่มีอาการอะไรเลย
น่ากลัวมากคุณผู้ชมอย่าเพิ่งวางใจแล้วก็กาดอย่าเพิ่งตกนะฮะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันวันนี้
มีผู้ป่วยเพิ่มมาหนึ่งรายเป็นชายไทยอายุสามสิบเก้าปีอาชีพรับจ้างนะ
เขาเป็นคนเชียงใหม่ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ไปทำงานที่ภูเก็ต
เพิ่งกลับบ้านเกิดไปวันที่สองพฤษภาคม
แล้วเขาไม่มีอาการป่วยใดเลยแต่เขาไปตรวจในการค้นหาเชิงรุก
ในพื้นที่จากอสมซึ่งก็ยอมรับว่าลักษณะแบบนี้นะ
ผู้ป่วยไม่มีอาการทำให้สามารถไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนติดเชื้อหรือเปล่า
ดังนั้นจึงขอความร่วมมือนะฮะทุกคนอย่าเพิ่งวางใจ
แล้วก็เป็นความสามารถของอสมเชียงใหม่ที่เขาสามารถที่จะไปหาเจอนะฮะ
ขณะเดียวกันผู้ที่หายก็มีเพิ่มหกรายแล้ววันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
ตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมในไทย สามพันสิบแปด รายกลับบ้านไปแล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบ ราย
อยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบสอง รายและเสียชีวิต ห้าสิบหก ศพนะครับ
โศกสบคก็บอกว่าการแพร่ระบาดระลอกที่สองที่เกาหลีใต้เนี่ยวันนี้
มีผู้ป่วยของเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบราย
แทวอนเป็นผับดังของเกาหลีใต้
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่ไทยเนี่ยต้องเอาเรื่องนี้มา
เป็นมาตรการเพราะเราจะวางใจแล้วก็จะมีคนติดเชื้อมาแบบเขาไม่ได้
โดยเฉพาะการผ่อนปลนระยะที่สองด้วยนะครับ